เราตามกันต่อเรื่องใหญ่ที่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจอยู่นะคะ
กรณีโจรจี้ชิงทองที่ลบบุรีนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าเข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะคะ
สำหรับการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายราย
ดูเรื่องของความคืบหน้าของคดีก่อนแล้วกันนะคะ
คือจากการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้นะคะ
นอกจากการทำงานลงพื้นที่อย่างเต็มที่แล้ว
อย่างหนึ่งที่ตำรวจบอกมาคือการขอความร่วมมือ

เพราะว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่พอจะจำได้ว่าช่วงเวลานั้นวันที่เก้ามกราคมช่วงช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเนี่ยไปเที่ยวที่ห้างแห่งนี้
หรือใครใช้เส้นทางบริเวณใกล้ๆนี้ เนี่ยเพราะว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งไม่ห่างจากโรบินสันมากนะ
ปรากฏภาพนี้ขึ้นมาเป็นภาพล่าสุดเมื่อคืนเลย สามทุ่มสิบเจ็ดนาที
เป็นช่วงเวลาใกล้เคียงคือเลยจากการก่อเหตุมาประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
นี่เป็นภาพล่าสุดที่ตำรวจเพิ่งได้มา
นี่เป็นความการขอความร่วมมือจากคนในพื้นที่แล้วก็ได้ผลจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอีกเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ารถกล้องหน้าหมวกกันน็อกกล้องหน้าร้านค้ากล้องหน้าบ้านของท่าน
ทุกอย่างตำรวจต้องการจนนำมาสู่การ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแจ้งเบาะแสให้นำจับด้วย
คือหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นแว๊บแบบนี้
มันจะช่วยอะไรตำรวจได้คือกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเรามีหลายภาพหลายคลิปนำมาปฏิปต่อกัน
เราจะสามารถรู้เบาะแสเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
แล้วถ้าเกิดว่ามันไปตรงไหนที่มันไปสิ้นสุดเรื่องของกล้องวงจรปิดเนี่ย

ใช่ค่ะคือมันตีวงให้แคบลง
ทำให้มองเห็นภาพเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายได้มากยิ่งขึ้น
ซึ่งจุดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อยู่ริมถนนห่างจากถนน
พระยาพิชัยดาบหักประมาณห้าสิบเมตร

และมองออกไปนอกถนนนั่นคือบวกไปอีกห้าสิบเมตรค่ะ
มันเห็นนิดเดียวแต่อะตำรวจได้จุดเริ่มต้นละจากตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ขยายเป็นวงกว้างต่อไปว่ามันจะไปได้ทางไหนอีก
โผล่ที่จังหวัดไหนและจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเนี่ยนะคะ
ซึ่งจุดนี้เองอยู่ห่างจากทางเข้าค่ายทหารแห่งหนึ่ง
และโรงพยาบาลอนันทมหิดลซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
พอพูดถึงคำว่าค่ายทหารแห่งหนึ่งและโรงพยาบาลอนันทมหิดล
ยังไม่ได้หมายความว่าคนร้ายเป็นทหารนะคะ
แม้ว่าจะมีชุดข้อมูลออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีการมองว่า
คนร้ายมีความชำนาญเป็นพิเศษในการใช้ปืนแต่ว่าก็ยังไม่ได้หมายความว่าเป็นทหารหรือตำรวจใดๆนะคะ
ความคืบหน้าของคดีนะคะพลตำรวจตรีณัฐพลสุกระสอนผู้บังคับการตำรวจภูธรลพบุรีเปิดเผยข้อมูลนะคะ
ตอนนี้จัดกำลังชุดสืบสวนกระจายกำลังลงพื้นที่ไปแล้วไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ตอนนี้ได้ข้อมูลจากประชาชนจำนวนมากย้ำนะจำนวนมาก
คดีคืบหน้าไปมากแม้จะไม่มีการออกข้อมูลมาว่ามีหมายจับมีหมายเรียก
แต่มีข้อมูลมากขึ้นแล้วล่าสุดตำรวจสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
พยานแวดล้อมรวมประมาณยี่สิบปากแบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้นะคะ
กลุ่มแรกพนักงานในร้านวันที่เกิดเหตุเพราะว่าน่าจะเห็นลักษณะรูปพรรณสันฐานของคนร้ายใกล้ที่สุดนะคะ
กลุ่มที่สองนักกีฬายิงปืน และคนที่อยู่ในชมรมปืนในพื้นที่
เพราะว่ามีความชำนาญไงจะต้องไปถามว่าลักษณะแบบนี้เคยเจอไหมเคยเห็นไหมเนี่ยนะคะ
บุคคลต้องสงสัยที่ได้ข้อมูลจากการสอบปากคำสองกลุ่มแรก
มีใครที่เข้าข่ายมั่งเรียกมาคุยหน่อยนะคะ
ซึ่งรวมแล้วทั้งหมด ยี่สิบ ปากรวมถึงไล่เลียงภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ได้ล่าสุดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดภายในร้านขออภัยนะคะภายในห้างในช่วงที่เกิดเหตุนะคะ
นอกจากนี้ต้องระดมเลยนะระดมทีมสืบสวนมือดีจากทั่วประเทศเลย
คือเมื่อวานนี้มีการตั้งแถวอยู่หน้าสพลบบุรีค่ะ
เป็นร้อยนะคะ ทีมสืบสวนที่เข้ามาทำคดีนี้แบ่งเป็นทีมแรก จากภาคหนึ่ง ร้อยกว่านาย
ภาคหนึ่งก็คือช่วงภาคกลางภาคกลางเนี่ยนะคะ

มาดูอาวุธปืนตรวจรุ่นดูทะเบียนผู้ครอบครองแบบนี้มีใครครอบครองอยู่บ้างในพื้นที่
กลุ่มที่สองนะคะเป็นกลุ่มในพื้นที่เลยก็คือตำรวจจากภูทรลบบุรี
มาดูเรื่องของรถจักรยานยนต์ฟีโน่สีขาวแดงเนี่ยใครครอบครองบ้าง
มีตำหนิตรงไหนที่มันเห็นได้ชัดแล้วมันไปมันไปประกอบกับรถคันไหนในพื้นที่ของใครหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สามมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ค่ะ
มาดูเรื่องของกล้องวงจรปิดโดยตรงนะคะ
ประชุมกันตั้งแต่ช่วงเวลาราชการเลยแปดโมงเช้า ครับ
มาประชุมกันอีกทีสามทุ่มทำงานนอกรอบเลยนะ สิบสามชั่วโมง ใช่
ตำรวจทำงานอย่างหนัก ใช่ค่ะยืนยันว่าทำงานอย่างหนักนี่นะคะ
แม้ว่าจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้ว
แต่อย่างไรก็ตามย้ำว่ายังต้องการข้อมูลจากทางประชาชนในพื้นที่
ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมส่งมาให้ตำรวจหน่อยนะคะ

พี่น้องประชาชนนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง

วันที่เก้ามกราในช่วงเวลา

เนี่ยนะครับท่านมีกล้องหน้ารถเนี่ยท่านช่วยดูหน่อยนะฮะ
เผื่อมีภาพมีอะไรที่เป็นเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายนะครับ
ที่เป็นเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายแล้วก็น่าจะได้เป็นประโยชน์
ขอให้แจ้งมานะฮะขอให้แจ้งมานะครับ
ท่านขอให้แจ้งมาเนี่ยหมายเลขของท่านนะคะ
ท่านให้เบอร์ไว้เลยนอกจากหนึ่งเก้าหนึ่งอาคิดอะไรไม่ออก
กดหนึ่งเก้าหนึ่งก่อนแต่ถ้าใครฟังอยู่ตอนนี้นะคะ
นย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เก้า สี่ สอง หนึ่ง เก้า สอง สี่ เก้า นี่ เป็นเบอร์ของท่านโดยตรงนะคะ สี่สองหนึ่ง ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะอีกหนึ่งเบอร์ฝากไว้ด้วยนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ฝากเบอร์ไว้ด้วย ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สาม ห้า เก้า นะคะ
แล้วก็มีการตั้งรางวัลนำจับด้วย
ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วอะ สี่แสนแล้วนะน่าจะสี่แสนแล้วนะ
แล้วก็เห็นตำรวจเขาบอกอีกอย่างหนึ่งเรื่องของร้านทองเรื่องของร้านรับจำนำ
ใช่ค่ะเพราะว่าลักษณะของคนที่ปล้นทองไปเอาไปทำอะไรล่ะ
ก็ต้องเอาไปขายต่อ เพราะฉะนั้น แล้วนะคะในพื้นที่นะคะ เออ
ร้านทองร้านไหนโรงรับจำนำร้านไหน
ช่วยกันตรวจสอบหน่อยถ้ามีคนเอาทองไปขายเอาทองไปจำนำ
ให้แจ้งข้อมูลมาที่เจ้าหน้าที่โดยด่วนนะคะ
ส่วนที่เรื่องนี้สำคัญเหมือนกัน
คือวันแรกสุดเลยเป็นความผิดพลาดมากเลยนะคะก็คือ
เรื่องของการแชร์ภาพนักข่าวของไทยรัฐทีวีนี่แหละ แล้วไปบอกว่าเขาเป็น เอออันนี้เขาบอกเขา ก็ได้รับ อันนี้แก้ ข่าวแล้วได้รับความ เดือดร้อนเช่นเดียวกัน ค่ะ โจร อันนี้แก้ข่าวแล้วนะไม่ใช่ ค่ะ
และหลังจากนั้นก็มีชุดข้อมูลมีทหารบ้าง
และล่าสุดเป็นคนร้ายแต่เป็นอดีตคนร้าย
ซึ่งเคยปล้นร้านทองตอนนี้พ้นโทษออกมาแล้ว
เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตตามปกติ
แล้วพอมาเกิดเรื่องแบบนี้ทำให้นายจ้างของเขาไม่ไว้ใจเขาอีกแล้ว
เขาโดนคดีคล้ายกันปีห้าหกแล้วก็พ้นโทษมาได้สักประมาณสิบเดือน
เขาก็ไปแจ้งความแล้วนะคะใครที่ไปแชร์รูปเขา
แล้วเขาให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับตำรวจด้วยนะคะ
ว่าเหตุจูงใจเรื่องของพฤติกรรมในการก่อเหตุเป็นยังไงบ้าง
คือไอ้ข่าวนี้มันเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วไป
เพราะฉะนั้นการเสพข่าวการแชร์ข่าวเนี่ยต้องใช้สติให้มากนะครับ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งมุมที่เราต้องไปติดตามก็คือมุมของผู้เสียหาย
จะบอกว่าจิตใจคนร้ายไม่รู้ทำด้วยอะไรนะคะ
คืออมหิตผิดมนุษย์มากแล้วจะบอกว่าจะถามด้วย
ว่าดูข่าวเช้าหัวเขียวอยู่หรือเปล่าจะบอกว่าเพราะคุณคนเดียว
คุณไม่ได้ปล้นชีวิตของไม่ได้ปล้นทองไปอย่างเดียวนะคะ
ปล้นชีวิตพรากลูกไปจากแม่พรากแม่ไปจากลูกพรากพ่อไปจากลูกด้วย
ฉันหมายถึงผู้เสียชีวิตทั้งสามศพนะคะรอปภเนี่ยมีการชาปนกิจศพไปแล้ว
วานซืนเป็นรอปภของห้างส่วนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไทตันน้องอายุสองขวบที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เนี่ย
เมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวได้มีการจัดพิธีชาปนกิจศพ
ที่วัดหัวช้างตำบลท่าสาราอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะคะ
แน่นอนบรรยากาศไม่ต้องเดานะคะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
เต็มไปด้วยความหดหู่เพราะโดยเฉพาะครอบครัวก็ไม่คิดหรอกค่ะ
ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขานะคะ
อะไรของเขานะแต่เข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่น้ำตาไหลค่ะ
แล้วเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนั่งดูข่าวเนี่ยน้ำตา
ไหลเพราะพ่อแล้วก็แม่ของน้องไตตันเนี่ย พูด พูดได้อย่างคือหดหู่มาก คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ย

คุณพ่อค่ะนายอนุชาวงอยู่
แล้วก็คุณแม่ก็คือนางสาววิไลวันวงอยู่นะคะ
เปิดใจบอกว่าตั้งแต่วันแรก

ไปสู่สวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย
ยังทำใจไม่ได้ก็ไม่มีใครทำใจได้หรอกนะคะ

นี่คือคุณแม่เนี่ยสองแก้มน้ำตาเปื้อนเลือดตลอดเวลา
แล้วก็คุณพ่อบอกว่าตอนนี้นะดูข่าวแล้ว
คือตั้งแต่เกิดเรื่องไม่สนใจเลยเรื่องของคดีความ
เพราะไม่ว่าจะจับตัวคนร้ายได้หรือจับตัวคนร้ายไม่ได้
ไม่สามารถเอาชีวิตน้องไตตันกลับมาสู่อ้อมอกอ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คืออโหสิกรรมให้คนร้าย
ไม่เอาคืนไม่คิดฝังใจไม่คิดโกรธแค้น
สิ่งสำคัญตอนนี้คุณพ่อบอกว่าต้องให้กำลังใจคุณแม่
เพราะเนี่ยคุณแม่เนี่ยร้องห่มร้องไห้ครับ
ก็เฝ้าแต่โทษตัวเองตลอดว่าถ้าไม่ใช่เพราะฉันเนี่ยคุณแม่คิดนะ
ถ้าไม่ใช่เพราะฉันวันนั้นไม่จูงมือลูกไปที่ห้างโรบินสัน
ไตตันก็คงไม่จากไปแบบนี้
ส่วนนี้บรรยากาศตอนที่ชาปนกิจศพแล้วนะครับคุณผู้ชม
คุณแม่ก็ถือรูปน้องไตตันออกมานะคะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
จากเราไปจริงแล้วเหรอความคิดคือมันคือเมื่อตอนที่ว่าเราเดินวนรอบเม
สักพักก็คือความคิดเราคืออย่างนั้นคืออันนี้เหมือนกับว่าเราต้องจากเขาจริงแล้ว เวลาเลิกงานนะคะ เขาจะวิ่งมารับแม่ตลอดเขาก็จะมาเรียก แม่แม่ ก็เลยคิดว่าถ้าเลิกงานกลับไปแล้ว ไม่มี
จะจับได้หรือไม่ได้สำหรับผมตอนนี้มันไม่สำคัญแล้ว
เพราะว่าความสูญเสียของผมมันเกิดขึ้นแล้ว
ต่อให้จับคนร้ายได้มันก็มาทดแทนความสูญเสียผมไม่ได้
อืม แม้

คือคุณพ่อบอกว่าขอให้น้องไตตันลูกชายไปสู่พบภูมิที่ดี
แต่ถ้าเกิดว่าน้องยังไม่มีที่ไปเนี่ย

ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งศพที่ต้องสังเวยชีวิตจากโจรใจอมหิตรายนี้นะคะ
ก็คือนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่าคุณกวาง
อายุสามสิบเอ็ดปีเต็มวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอด้วย
เมื่อวานมีการจัดพิธีชาปนกิจศพขึ้นนะคะ
ก็บรรยากาศจัดด้วยความเรียบง่ายที่วัดศรีธรรมโสพล
แน่นอนนะคะว่าทั้งพ่อทั้งแม่ของคุณกวางเนี่ย
เศร้ามาก แต่ก็ยอมรับนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยยังทำใจไม่ได้ ครับ
ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ ไม่เคยนะ
ไม่เคยมีสักคืนที่หลับตาลงแล้วหลับได้อย่างสนิทใจ
เฝ้าแต่คิดถึงลูกสาวแล้วก็นึกถึงว่าจิตใจของคนร้ายเนี่ย
คือตั้งคำถามตลอดเวลาทำด้วยอะไรทำไมต้องมาก่อเหตุแบบนี้
เพราะลักษณะการก่อเหตุรุนแรงเกินจะรับได้รุนแรงเกินจะรับไหว
โดยเฉพาะคุณพ่อเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พ่อบอกว่าจริงแล้วใจลึกเนี่ยอยากให้ตำรวจจับตายนะ
เพราะดูลักษณะการก่อเหตุการสังหารผู้บริสุทธิ์แบบนี้เนี่ย
จิตใจของโจรรายนี้เนี่ยคือมันอมหิตมาก
เพราะฉะนั้นจับตายก็ให้ตายให้จบไป
ถ้าเกิดว่าจะเป็นไปขังคุกออกจากคุกมาก็ไม่รู้ว่าจะสำนึกหรือเปล่า

จับตายนี่ มันก็ สมควรเพราะว่าถ้า ถ้า ติดคุกถ้าติดคุกไปเขาออกมา คนนี้คนแบบนี้นะ คือเขาไม่มีมนุษยธรรมอะผมว่านะเขาก็ต้องมาปฏิบัติงานปฏิบัติกับคนอื่นอีก ใช่ไหมครับ นะ แต่การ กระทำ ของเขา ไม่น่าจับตาย นะลูกเพราะมันทำกับลูกสาวเราแบบว่าแรงมากอะ ลูกรับไม่ได้คือ คือมันมันทำแบบให้อภัยกันไม่ได้เลยทำกันอย่างเงี้ย เข้ามาตัวเดียวคนคนเดียวครับถ้าคนอื่นมานี่ผมไม่ดูไม่ฟัง
รวมมาเยอะแล้วครับตอนนี้ว่าบางทีเจอไม่เจอ มันก็บางทีจิตใจกำลัง จะจะดีขึ้น
พอมาฟังเรื่องราวมาปุ๊บ มันไม่ใช่อีกแล้วมันก็ไปอีกครับ
ไปก็เลยผมก็เลยไม่อยากฟัง โซเชียลที่มาออกมาข่าว
ที่ที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ก็อย่าประมาทนะครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุนี่เขามีอาวุธปืนนะครับ
คือทางฝั่งนี้ผู้เสียหายฝั่งนี้
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฟังแล้วมันสลดใจก็คือ
นางสาวธิรารัฐเนี่ยคือมีลูกชายนะ

ลูกชายทำยังไงถามหาแม่ตลอดเนี่ย

นี่คือภาพลูกชายของคุณกวางผู้ตายเนี่ย
เดินมาต้อนรับแขกหน้างานงานเผาศพแม่ตัวเอง

แล้วเวลาถามญาติญาติว่าแม่ไปไหน

เขาจะตอบลูกชายของผู้เสียชีวิตยังไง
พ่อนี้ก็ต้องอดกลั้นความรู้สึกนะ
คือคุณกวางเป็นเสาหลักของครอบครัว
หดหูชั้นแรกเธอเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้บอกกล่าว
ไม่ได้มีใครรู้เรื่องหน้าก็ถือว่าอันนี้หดหู่ชั้นหนึ่งแล้วนะ
แล้วดูเห็นลูกชายเขาไหมไปยืนรับแขกหน้างานศพแม่ตัวเอง
และที่สำคัญวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณกวางผู้ตายด้วย

ปีเต็มนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมเราทั้งห้าคนแล้วก็ทีมข่าวก็ได้แต่ภาวนานะคะ
ขอให้ตำรวจทำงานด้วยจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็สามารถตามจับตัวคนร้ายรายนี้
ให้ได้โดยเร็วแล้วก็ให้กำลังใจญาติผู้เสียชีวิตทั้งสามศพ
ให้กำลังใจญาติผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมถึงตัวคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ผมย้ำตรงนี้นะครับกับข่าวนี้ติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีนะครับแต่ว่าที่